พูดถึงหวายปัญญาริสา
ห่างไปนานเลยช่วงนี้กลับมาโลดแล่นหน่อยดีกว่า
ส่องโซเชียลหวายเห็นเลยว่าลุคใหม่เนี่ยแสบตาขั้นสุดสีผมชีจ้า
แดงเพลิงร้อนแรงแซงทุกคนคือเด่นเด้งมาเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน่อยสิจ๊ะว่าสวยเลิศขนาดไหน
สีผมเนี้ยมันร้อนแรงแล้วมัน fiery เหมือนเราดี
ก็เลยบอกว่าอยากที่จะคีปลุคนี้ไปจนแบบเพลงเพลงหน้าค่ะใช่
แล้วเลิศปั๊บไปขึ้นบิลบอร์ดด้วยนะรูทีน่ะไม่ธรรมดา
พูดถึงงานเพลงของหวายหลายคนคิดถึงอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
ชีหวายแฟนเพลงก็บอกว่ารอลุ้นเลยเพราะว่าตอนนี้น้องหวายเนี่ยเขาย้ายค่ายมาอยู่กับ
ฟังกันแบบรัวเลยที่สำคัญนะคะแววมาว่าจะมี
รุ่นน้องที่ครองพื้นที่โซเชียลอย่างโฟอีฟอย่างปังอย่างดังใน
ติ๊กต๊อกเลยค่ะบางคลิปเนี่ยคนดูเป็นล้านเลย
แล้วนี่แหละค่ะที่ทำให้หวายต้องรอไปปรึกษาอย่างเร่งด่วน
เรื่องอะไรไหนเล่ามาสิจ๊ะคนสวย

แล้วก็หลายเพลงหรือว่าหลายคน
ก็อยากจะบอกตัวเองด้วยให้เริ่มเล่นสักที
คือเราไม่รู้ว่าคอนเทนต์อะไรที่เราควรจะอัพ
หรือว่าอะไรที่กำลังอินเทรนด์อยู่แค่นั้นเอง
อะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเดี๋ยวจะไปคอยถามน้องค่ะ
ว่าแบบเฮ้ยคุณพี่ควรลงคอนเทนต์อะไรบ้างช่วงนี้ แค่คอนเทนต์ เรื่องความสวยของหวายดิฉันก็รอติดตามแล้วเพราะว่าเขาแบบเป็นคนนำเทรนด์นะในเรื่องแฟชั่น การแต่งตัวอันนี้แบบเป็น guideline ให้น้องหวายได้เลย อืม ค่ะใช่ อืมใช่ สีผมด้วย